เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ออกหมายจับแล้วนะครับ

ก็เข้าพบพนักงานตำรวจแล้วนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเดินทางมาพร้อมกับทนายความ
เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อเข้ามอบตัว
จะพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
น้ำตาเลยนะยกมือไหว้บอกว่าอยากจะไหว้
อยากจะขอโทษครอบครัวของสาวอบอยากจะขอโทษตัวพี่สาวของอบ
ก็คือคุณเอิร์กนะฮะแล้วก็บอกไม่มีเจตนา
ที่จะลงมือทำร้ายร่างกายอบคู่กรณีแต่ที่ทำไปเพราะอบ
พูดจาหยามศักดิ์ศรีแฟนสาวก่อนแล้วเธอบอกว่า
ทำงานอาชีพกลางคืนคนก็ดูถูกอยู่แล้ว
มาถูกพูดจาหยามแบบนี้นะครับแต่ที่มามอบตัวช้า
เพราะว่าต้องการหาเงินมาประกันตัวยืนยันไม่คิดจะหลบหนีนะครับ
แล้วก็ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับอบ
ขอโทษครอบครัวของน้องอบแล้วก็พี่สาวด้วยนะคะคือออนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอะไรอย่างนั้นเลย ออนก็แค่ป้องกันตัวเฉยๆถ้าเขาไม่มาหาเรื่องออนไม่มาหาเรื่องแฟนออนหรือพูดจาไม่ดี
บอกว่าลูกความไม่ได้คิดหลบหนี
ส่วนเรื่องรูปคดีต้องรอพนักงานสอบสวน
และทางดีเจสาวหล่อก็ไม่ได้เป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน

ทางนี้ได้ใช้วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทประกันตัวดีเจอ้อนน้อย
ในชั้นพนักงานสอบสวนครับ
ด้านฝั่งของเอิร์กหรือว่านางสาวพิริยาป้อมอาสาพี่สาวอบ
ตอบโต้คำกล่าวของผู้ต้องหา
บอกว่าทุกการกล่าวหานั้นปราศจากมูลความจริง

เนื่องจากว่าไม่ได้มีพฤติกรรมดังที่ถูกกล่าวหา

แต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดตอนนี้
ส่วนอาการของอบน้องสาวนั้น
ตอนนี้ก็มีอาการหัวชาข้างหนึ่งนะครับ

รวมถึงมีอาการตาพร่ามัวฝั่งซ้าย

ทางหมอบอกว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ

แผลผลจากแผลเป็นนะครับ

ที่ต้องเฝ้าดูแลแล้วก็ติดตามผล
อยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ